เนี่ยเพราะผมก็ถามชาวบ้าน
ชาวบ้านบอกว่านอนยันยิงยันตีรังกายันไปแล้วลุงเอียด

ครับว่าไปแล้วแต่เราไม่กล้าเถียงตำรวจ
เพราะตำรวจก็มีข่าวมากกว่าเรา
เราเพียงแต่ชาวบ้านธรรมดาแต่เรามีพวก
เรามีเพื่อนอยากเจาะข่าวหาความจริงว่าแป้งอยู่ตรงไหนตรงไหน
เมื่อคืนก่อนมานี้ก็มีสองสองเสียงนะ
เสียงหนึ่งก็เป็นเพื่อนเสียแป้งทั้งหมดแหละ
ถามว่าให้คนอื่นถามอีกไม่ผมไม่ใช่ถาม
โบ้ถามจริงแป้งอยู่ไหมก็บอกไปแล้ว
ไปร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วไปนานแล้ว
อีกคนหนึ่งเป็นเพื่อนเสียแป้งเหมือนกัน
เป็นเพื่อนเสียแป้งบอกว่ายังอยู่บนเขา
แล้วอนุถามว่ายืนยันไหม ไม่กล้ายืนยัน
นี่นี่คือเสียงชาวบ้านนะเสียงชาวบ้านที่เป็นเพื่อน
เป็นพวกเป็นพี่น้องก็บอกไปแล้ว
ทำไมที่ที่ต้องฟันทงว่าไปแล้ว
จะไปเหนือไปใต้ไปต่างประเทศผมไม่ไม่กล้าฟันทง
แต่สิ่งสำคัญที่สุด ถ้าอยู่บนเขาต้องพบ
ต้องเจอเพราะเข้าสิบหกสิบเจ็ดวันแล้ว

ถ้านอนหยบหรือหลบอยู่ก็ต้องเจอตำรวจ
ตำรวจสี่ห้าคนเทือกเขาบรรทัศน์มันมีอยู่
ถ้าปัจจุบันทุกวันเนี่ยผมก็ไปประชุมทุกสามเดือน
มันมีทั้งหมดตอนแรกเก้าแสนกว่าไร่
ตอนนี้เข้า เจ็ดแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ไร่ที่เหลืออยู่
ฉะนั้นความยาวทั้งหมดของเทือกเขาบรรทัด
ตั้งแต่ในสามจังหวัดภาคใต้เนี่ย
ประมาณถ้ารวบรวมผมไม่รวบยังไงไม่รู้
แต่ประมาณพันสองร้อยกว่ากิโล อะ
ความกว้างตำรวจสามร้อยคนอะ
เดินคนกิโลวันหนึ่งสามร้อยกิโล
พรุ่งนี้มึงเดินอีกหนึ่งวัน
วันละกิโลตัดมาเลยจากตรังมาเนี่ย

เดินหน้าคดีเรียงดานไปเลย

คือเดินเจ็ดวัน

ตั้งแต่ในสระมาถึงนครศรีธรรมราชเดินจริงๆ

ถ้าเขามีคนช่วยอะหลบไปเรื่อย
มีคนชำนาญ มันยากเลยครับการช่วยเนี่ยผม
ว่าคนที่จะช่วยคนรู้ว่ากูไปช่วยมึงกูก็ต้องตายยิ่งเขารู้ว่า

ฉะนั้นผมว่าถ้าตามตำรวจให้ข่าวที่เกิดการปะทะ

ชาวบ้านยังไม่ลังเลใจอยู่
แต่ยิงกับใครเขายังไม่ควันธง
เราก็ไม่อยากวิเคราะห์มากยิงก็ยิงยิงก็ยิง
แต่ถ้ายิงแล้ววันนั้นแป้งหลังจากเป็นการสำรวจ
ตำรวจประมาณหลายสิบคนแป้งอยู่สามสี่คน ครับ

แต่แป้งวิ่งหนีโดยเฉพาะรองเท้าไม่ใส่

ไม่มี หนีไปคนเดียวไม่มีใครช่วยเลย
อย่างนี้มึงหนีไม่ได้ไม่เกินเจ็ดวันผมให้สิบวันนะ
วันนั้นห้าสิบวันมึงต้องตายอยู่ในป่ามีทากมีหอยมีพืชพิษ
มีสัตว์หลายชนิดที่เป็นศัตรูที่ทำให้เกิดการค่ายป่าขึ้นมา
ทากดูดเลือด ป่าดิบชื้นเนี่ยถามท่านท่านดำรงอะเป็นอธิบดีแต่แกไม่กระเดินนะ
แต่ผมเดินบนยอดเขาเสาบรรทัดเลย ไอ้ลาวาในตัวขนาดนี้ลาวาครับ ครับ
ตัวเขียวอยู่บนต้นไม้มันดิดตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด เออเออมันมันตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด มันมันโดดมันโดดจริง เนี่ยเนี่ยอันตรายแล้วถ้าไม่มีเสื้อใส่ ยุงนี่มันได้เรา ลุงผมขออนุญาตเก้าอี้เลื่อน ครับ อืม
แล้วอย่าลืมว่านี่นี่คือสิ่งสำคัญที่เราวินิจฉัยว่าแป้งอยู่ไม่ได้
ขาดน้ำน่ะสิบห้าวันเรายังอยู่ได้
แต่ถ้าโดนทากกัดเลือดยุงกัดอย่างนี้หนาวความหนาวแล้วก็โอ้โหผมว่า
นี่นี่คือเรื่องจริงฉะนั้นแป้งมันจะทนได้ถึง
ถ้าบนเขาที่ตำรวจเขาตามล่าก็สิบเจ็ดวัน อ่าสิบเจ็ด
วันแล้วผมว่าไม่ใช่ครับ

เพราะว่าไป หาขนาดนี้เจ้าหน้าที่แบบ ต้อง

ยุบมายุบมาที่เป็นป่าดมดิบเป็นป่าต้นน้ำจริงๆ
เพราะเป็นป่ายางป่าสวนหมากสวนมะพร้าวที่ชาวบ้านไปอยู่นะ
เขาทำมาหากินออกจากนั้นอยู่อยู่นะ

จนว่าปัจจุบันทุกวันในเจ้าหน้าที่กรมอุทยาน
หรือว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเขากำลังจะหาที่

คือถ้าถ้าฟังจากลุงเอียดก็คือเชื่อว่าไม่อยู่บนเขาบรรทัศน์แล้วแต่
จะอยู่ไหนเนี่ยไม่รู้ อ่า ไม่รู้

ผมต่อให้เลยผมถ้าความรู้สึกนะ
ถ้าเป็นการพนันผมฆ่าต่อแล้ว
ถ้าผิดก็อย่าถือกันแต่วิเคราะห์ตามความเป็นจริง
ถ้าถูกก็ถือว่าถูกเขาไม่ได้อะไร
แต่ขอให้ให้เจ้าหน้าที่ภาครัฐพูดเรื่องจริง
ในฐานะอดีตอดีตแหม่เสือเก่าคอมมิวนิสต์เคยอยู่บนเขาเคยหนีขนาดนี้
สมมุติถ้าเป็นลุงเอียดอะถ้าลุงเอียดคือเสียแป้งนาโนตนะขนาดเนี้ย
ยังอยู่ไหมยังหนีอยู่เรื่อยบนเขาบรรทัศน์หลบตาม
เดี๋ยววันนี้ไปถ้ำนั้นวันนี้ไปอยู่ถ้ำนี้อย่างนี้ไหม
ผมไม่อยู่แล้ว มันอยู่ไม่ได้ ผมบอกมันอยู่ไม่ได้
ยิ่งมีเจ้าหน้าที่อุทยานมีเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าแล้ว
ไม่รู้จะหนีไปตรงไหน แม้นเขาไม่ติดอกติดใจไม่
ไม่มีอะไรก็จริงแต่ว่ามันแว้งหมดนะค่าหัวเป็นล้านอะ
มันเว้งหมดน่ะเว้งตั้งแต่ลูกเมียครอบครัวเพื่อน
ถ้าไม่มีค่าหัวค่าหัวเป็นแสนนะผมเชื่อว่า ระแวงอะระแวง ระแวง
หมดทั้งครอบครัว ลูกเมียฉะนั้นที่ว่าพี่น้องมัน อืม
แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ
และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ
แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ